ตัวอะไรเปิ่นอะไรที่มันแบบเขิน
แต่อยากรู้เหมือนกันว่ามีใครหลุดเท่าผู้ชายคนนี้ไหม
เออเอาทำ เอา ตัวสภาพมันเมานะ
มึง โอ้ย
เอาหมาไปส่ง ไปส่ง

ดูนี่ อันนี้คืออะไร อะไรวะ

เอามาจากไหนอะ

โอ้โหน้อง

หิ้วเขามาจากร้านหมูกระทะ

เนี่ยเขาลงมารอบหนึ่งแล้ว
ว่าเออเออทำเป็นขึ้นขึ้นไปก่อนเดี๋ยวลงไม่ได้
คืนนี้ฉันต้องได้นอนกับเธออืมเนี่ยมันก็พยายามปัดป่ายตัวเองเต็มที่
คลิปนี้เนี่ยคนแชร์ไปกว่าสี่หมื่นครั้งแล้วนะคะครับ
เขาบอกว่าหลายคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าสงสารหมาจังเลย
ลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้ว ลงมาสองรอบแล้วอะ
แต่มันก็หางกระดิกของมันอยู่เนี่ย เขาก็มีความพยายามอุตสาหะไง
หมามันคงเป็นมิตรอะตัวนี้ใช่ไหมสุดท้ายก็พาไปจนได้
สุดท้ายก็เออเอาวะ มันก็ไปไปนอนงงงอยู่บนเตียงใช่ไหม
พอเขาอุ้มขึ้นไปบนเตียงห่มผ้าให้แล้วนอนกอดนะคะ
มันจะลุกไปไหนก็ไม่ได้เขากอดอยู่ไงครับแล้วคือเนี่ย
คนก็คอมเมนต์บอกสงสารหมานะเนี่ย ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย

งงตั้งแต่ถูกจับขึ้นรถแล้ว นี่ตอนตื่นมาสั่งสั่งเบา
งงอยู่เลยว่าเอ้าหมามาได้ไงอะเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลย
ว่าก่อนจะสงสารหมาสงสารผมก่อน

คุณสิริวัลนะคะก็ไปที่ร้านหมูกระทะที่เป็นร้านต้นต่อที่หมามันอยู่ด้วย

ก็ไปถามนายกฤษดาพนักงานร้านหมูกระทะเขาบอกว่า

เพราะว่าไอ้เจ้าหมาเนี่ยจริงแล้วมันมีเป็นแก๊งสี่ตัว

มันก็จะมาแบบนิ่งรอว่าโต๊ะไหนใจดีก็หย่อนหมูหย่อนอะไรให้มันบ้าง

ก็คือสุภาพน่ารักเขาให้ก็กินโดยดี

เขาบอกลูกค้าคนนี้เอาหมามาปล่อยคืนหน้าร้านแล้ว

ขำมากกว่าครับก็เห็นเขา
แบบอุ้มอยู่ดีก็อุ้มหมาขึ้นรถไปอย่างนี้
เราก็ขำนะครับ ซึ่งไม่ไม่ค่อยมีใคร ใช่ครับไม่ค่อยมีผมไม่เคย
เห็นเหมือนกันไงครับ ลูกค้าที่ร้านมาส่วนใหญ่มีมีเคยเจอแบบนี้ไหม ไม่ไม่นะส่วนมากเขาก็ลูกค้าส่วนใหญ่
ก็มาทานปกติแต่อันนี้ น้องเขาเป็นลูก

แล้วก็ชวนน้องในร้านไปนั่งด้วยอะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบทำอะไรฮามากกว่าอะไรอย่างนี้ครับ

คือตอนนั้นหมาก็งงคนก็งงหมา

คนก็งงว่าหมามาจากไหน
แล้วทีนี้บูมก็อ้าวพอหมามาอย่างนี้

เฮ้ยมึงเอาขึ้นมาหรือเปล่าตอนแรกมึงเอา

คนเอาขึ้นมาแล้วมันถามว่าอ้าวแล้วกูเอามาจากไหนอะ
ก็ร้านหมูกระทะไงไปเอามาจากร้านหมูกระทะ
ทีนี้บูมก็อ้าวรีบเอาไปส่ง

อะไรเลยนะไม่เห่าไม่ฉี่ไม่
อึเลยระหว่างที่อยู่กับบูม

ว่าน้องเนี่ยเป็นหมาจรจัดเขาก็บอกว่าอืมเริ่ม

กว่าแล้วก็จริงคุณบูมเนี่ยเขาเป็นทีม

คุยกันด้วย คุณโบวี่ก็มีการเข้ามาคอมเมนต์

รักษาศีลห้าด้วยนะอย่าไปเมาอุ้มน้องหมาอีก
นี่จังหวะนี้ก็มีคน
เข้ามาแซวกันขำเยอะเหมือนกันเนี่ยค่ะ
คนอื่นก็มีการเข้ามาแซวด้วยนะคะ
ดาราสายบุญใช่มีดาราหลายคน

อุปการะหมา มันก็หน้าตาน่าเอ็นดู

ลาด้วยใช่ไหมถ้าเราเอาไปอุปการะแต่เราไม่มีเวลา
มันก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะ